ใครที่ไปเที่ยวบางแสนที่ชนบุรีช่วงนี้เนี่ย
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้โหน้ำใสมากคุณภาคภูมิ

ไม่ถึงจุดตรงนั้น แหมอุตส่าห์นานลาทีไปเจอน้ำท่วม

นึกว่าเมาดีฟ คือใสมากค่ะคือมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
โชว์ภาพว่านี่ทะเลบางแสน ใสจนเห็นแบบพื้นทรายด้านล่าง ใสจริงๆนะ
แจ๋วคือภาพของบางแสนในช่วงที่คนไปเที่ยวเยอะ
น้ำมันไม่ได้ใส่แบบนี้ เขาก็เลยเนี่ยค่ะแชร์ภาพกันในโลกโซเชียลนะคะ อ๋อใช่
พอเห็นภาพนี้นะคะ โอ้โห ทุกคนไปแสดงความคิดเห็นว่า
ไม่อยากจะเชื่อนี่หรือคือทะเลบางแสนทีมข่าวของเราก็เลยขอท้าพิสูจน์หน่อย
ลงพื้นที่ไปเลยนะคะ ชายหาดบางแสนชลบุรี น้ำใสจริงๆคุณผู้ชม ครับ
ใครไปเที่ยวช่วงนี้เนี่ยนะโอ้โห ปลื้มใจ ว่าทะเลไทยทะเลบางแสนเนี่ยใสมาก
แล้วก็ทางเทศบาลเมืองแสนศุกร์นะคะเขาบอกว่าทางผู้ประกอบการร้านค้าริมหาดเตียงผ้าใบจะต้องหยุดพักนะคะ
วันนี้วันจันทร์ก็หยุดพักก็เลยยิ่งเงียบแบบนี้คุณผู้ชมดูสิ
ทำให้เห็นธรรมชาติของชายหาดที่สวยงามใครไปเที่ยวโอ้โหทุกคนประทับใจมากช่วงนี้ค่ะ
มาจากจังหวัดลำปางครับ วันนี้มาเที่ยวบางแสนพอดีมาวันจันทร์ก็ประทับใจครับ
วันนี้หาดโล่งดีมากนะครับก็จริงจริงผมว่าถ้าปลอดเก้าอี้ได้อย่างนี้
ก็น่าจะดูดีเนาะดูแล้วเป็นส่วนตัวดีครับผมครับ นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขค่ะ
นายนรงชัยคุณปลื้มบอกว่าปกติสภาพน้ำทะเลเขียวใสสวยงามลักษณะแบบนี้ค่ะ
จะเกิดขึ้นช่วงเริ่มฤดูหนาวของทุกปีก็คือประมาณปลายเดือนตุลาคม
สิ้นสุดประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะคะแต่ว่าปีนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามาเร็วกว่าทุกปี
ก็เลยเห็นน้ำทะเลที่บางแสนใสแบบนี้ค่ะ
ซึ่งปีนี้ก็รู้สึกแปลกใจนิดหน่อยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าในปีนี้น้ำใสเร็ว
เพราะทุกทุกปีเนี่ยก็จะประมาณปลายเดือนตุลาคมนะครับแต่อาจจะช่วงนี้มีอาจจะมีกระแสลม
แล้วก็น้ำเปลี่ยนทิศบ่อยเนื่องจากพายุต่างก็ต้องรอดูนะครับ
เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมมามาซ้อมวิ่งตอนเช้าแล้วก็มาเก็บขยะ
ก็ยังเห็นปริมาณขยะจำนวนมากแล้วน้ำก็ยังไม่ได้ใสเหมือนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ถึงวันนี้ด้วยนะครับก็อย่างปีที่แล้วก็มีคนไปโพสต์ว่าเป็นนี่มาลดีฟหรือบางแสน
ตรงนี้เกิดขึ้นจริงนะครับก็คือว่าน้ำจะใสแล้วก็น้ำทะเลก็จะเปลี่ยนสี
เป็นสีออกเขียวใสด้วยนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวบางแสนผู้ประกอบการ
แล้วก็นักท่องเที่ยวหลายๆคนก็รอคอยนะครับในการที่จะมาเที่ยวบางแสนแบบว่าแทบจะไม่เห็นขยะเลย
โอ้โหดีจังเลยค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขก็เลยบอกว่า ครับ
ตอนนี้สวยมากน้ำใสไม่มีขยะและธรรมชาติแบบกำลังสวยเลยครับ
ดังนั้นหลังจากนี้ไปก็ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวทุกคนก็อย่าไปทิ้งขยงขยะอะไรแบบนี้นะคะ
งดใช้พลาสติกที่แบบใช้ครั้งเดียวทิ้งแล้วบางทีมันก็ไม่ย่อยสลายอะไรแบบนี้ไง
ก็อยากจะให้สวยใสแบบนี้ไปเรื่อย โอ้โหสวยจริงนะ
ฉันลาบ้างนะไปเที่ยวพัทยาเที่ยวบางแสน
ได้ครับ วันเดียวก็กลับทันนะ